ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นน้องชายของผู้
ใหญ่บ้านครับก่อเหตุเอาปืนไปยิงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิต
บ้านเขาหลายครั้งค่ะโมโหยิงตายเลยนะฮะตอนนี้
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ

พร้อมด้วยแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็อาสาสมัคร
มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรชบุรี
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีการยิงกันที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับสามหมู่หนึ่ง
ตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ไปพบศพนายบัญชาคลื้นจิตหรือว่านายโยอายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้าน
หัวดอนครับนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณลานหน้าบ้าน
ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็บอกว่าถูกยิงด้วย
ปืนลูกซองเข้าที่สี่ข้างที่ด้านขวาแล้วก็แขนขวา
แล้วก็กลางหน้าอกห่างไปสามสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์
ซูซูกิคริสตอลสีแดงครับทะเบียนกไก่ททงมม๘
เพชรชบุรีล้มอยู่แล้วก็มีหมอนรองกระสุนปืนของปืนลูกซอง
ตกอยู่สองชิ้นก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายจรูนวันวัดโนฮะหรือว่าในจุนอายุ สี่สิบหก ปีเป็นน้องชายของผู้ใหญ่บ้านที่หมู่หนึ่งตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองเพชรบุรีหลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
สอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะฮะก่อนเกิดเหตุนายโยผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของนายจุน แล้วก็มีปากเสียงกัน
มีคนได้ยินว่าในจุ่นกล่าวหาในโยว่ามาย่องเบาขโมยของในบ้านแล้วหลายครั้ง
นายโยก็ขี่รถออกไปแล้ววนกลับมาใหม่แล้วก็มีปากเสียงกันกับในจุนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้หนักกว่าเดิม
ก่อนที่ในจุนหรือว่าในจุ่นจะชักปืนลูกซองออกมายิงนายโยสามนัด
นายโยพยายามวิ่งหนีแต่สุดท้ายก็ล้มลงและเสียชีวิตนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วเขาก็หลบหนีไปตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ในข้อหาฆ่าคนตายนะครับ